วงการเพลงค่ะพี่หนุ่มกะลายังจำได้หรือเปล่

เพราะว่านี่ใช่ไหมเรื่องราวของคดีลิขสิทธ
นทางไปแบบทั่วประเทศไม่ได้ทัวร์คอนเสิร์ตนะขึ้นสอนอ
เออนะคะนั่นแหละตามที่คุณบอกเลยนะคะ
ซึ่งพี่หนุ่มกะลาเนี่ยก็ยอมรับเลยนะคะ
ตรงกับบันเทิงไทยรัฐว่าเออเนี่ยพี่ก็เข็ดเหมือนกันนะ
ไม่กล้าร้องเพลงของค่ายมิวสิกมักแล้ว
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าตอนนี้สัญญานี้นะคะ
แกรมมี่เนี่ยเขามาดูแลควบคุมแล้วก็สามารถร้องได้เหมือนเดิม

ส่วนลูกน้อยในท้องภรรยาคุณจูนเนี่ย

ยังหาชื่อไม่ได้เลยพี่นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยค่ะ จบแล้วครับเพิ่งจะจบได้สักสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับสองสามเดือนนี้ถ้าส่วนตัวผมเองเนี่ยเสียโอเยอะครับ
เยอะเยอะเยอะเยอะกับค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะครับ แต่ว่าก็คือโล่งแล้วตอนนี้
แล้วครับ เราก็คือไม่ร้องแล้วเพลงทางนู้น

ยังไม่ได้ชื่อครับตอนนี้แบบเครียดเรื่องชื่อ
เพราะว่ากำลังคัดอยู่หลายชื่อ

ยังมีเวลาอีกนะคะ ได้ลูกสาวนะ เออ ค่ะ เออ อุ้ย คลอดมีนานั้นนะขอให้คุณแข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณ ลูกนะคะ ใช่ ลูกสาวห้าเดือนแล้วยังมีเวลาปลายมีนาตั้ง ชื่อค่อยๆตั้งไปคุณ พ่อคุณ พ่อเป็นนักดนตรีอยู่แล้วนะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ยินดีด้วยสำหรับเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงเคลียร์เรียบร้อยกันไปนะคะ